และนอกจากนี้น้องเขาก็วาดรูปได้ด้วย

นอกจากนี้ก็มีการแสดงต่างๆอันนี้

โอ้แล้วก็มีการแสดงอีกหลายอย่างเลยนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เป็นอันซีนของประเทศไทย
อยากให้หลายคนไปดูไปช่วยสนับสนุนการท่องเที่ยวของไทยด้วย
มันยังไม่หมดหรอกพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งในนั้นก็จะต้องมีเกาะสมุย
แต่ช่วงนี้นะเขามีการแข่งขันที่น่ารักด้วย
ทำอะไรไปดู
เอาแม่เอาแม่เอาแม่ไหวไหวไหมคะไหวไหวไหมคะ อันนี้ เร็วกว่านั้นค่ะเร็วกว่านั้นค่ะ
แล้วโอ๊ยตายแล้วไม่รู้จะใครจะได้ รางวัลไปแล้วเนี่ย
เร็วกว่านั้นไม่ได้เหรอคะน่าจะได้เท่านี้แหละเนาะ
นี่คือการแข่งขันขูดมะพร้าว ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต
น่ารักมากๆเลยนะคะพอพูดถึงเกาะสมุยก็ต้องพูดถึงมะพร้าว
เขาก็เลยเอาของดีของเด่นของเกาะสมุย

นี่คือส่วนหนึ่งของงานประเพณีชักพระค่ะที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานีประเพณีชักพระ

เออแต่การแข่งขันเนี่ยได้ข่าวว่าหนึ่งในนั้นเนี่ย
เป็นคนที่รู้จักพื้นที่ดีที่สุด นายอำเภอ
เออดูแลพื้นที่เองก็ต้องแข่งขันเองนะคิดเกมเองด้วยเออเอา
น่ารักนะคะและคนที่ได้รางวัลไปเนี่ยเขาบอกว่า

เพราะว่าสรุปแล้วเนี่ยขูดไปขูดมาเนี่ยน้ำหนักออกมาชั่งได้เท่ากัน
และรางวัลที่ได้เห็นไหมคะมะพร้าวทองคำ
ป๊าดทองแห่งขึ้น ช่วงนี้ทองยิ่งขึ้นนะคะ
เอาไปขายหรือเปล่าเนี่ย คุณยายอิจฉามากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะช่วงยายดา
เกาะขอบสนามน่ารักไหมเดี๋ยวคุณยายไปหาการแข่งขันอื่นๆมาให้ดูนะ
เดี๋ยวเจอกันตอนหน้าไปละเด้อยาดาวข้าวอีหยา

เฮ้ย ได้เชียร์เห็นเชียร์ลีดเดอร์